พาไปที่วัดมาบยางพรที่จังหวัดระยองค่ะมีพระลูกวัด
กำลังจะออกไปบินทบาทเมื่อช่วงเช้านี้เองนะคะ ครับ
ปรากฏว่าไปพบศพผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ในวัด
อยู่ข้างข้างแท้งน้ำอะค่ะแล้วสภาพศพเนี่ยพระที่ท่านเจอ
ท่านบอกว่าสภาพศพเหมือนกับถูกทำร้าย
เพราะว่ามีรอยแผลถลอกเต็มตัวเลย
ข้อศอกเหมือนกับศอกหักด้วยนะคะ

มีรอยสักปลาคาฟที่หัวไหล่ด้านซ้าย

นี่นะคะเมื่อเช้าค่ะ
พระที่กำลังจะออกไปบินทบาทเป็นผู้เจอนะคะ
นี่ค่ะผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายอาคมผู้เด่นใสอายุสาม

ห่างจากพระอุโบสถไปสักห้าเมตรได้นะคะ
ก็มีการแจ้งตำรวจสพปลวกแดงให้มาตรวจสอบ

กางเกงบ็อกเซอร์สีขาวลายทางสีน้ำเงิน
มีรอยสักลายปลาคราฟที่หัวไหล่ซ้าย
ตามตัวมีแผลถลอกเต็มตัวเลยค่ะ

เป็นแผลจนกระดูกโผล่ค่ะคุณผู้ชม

น่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักหกถึงแปดชั่วโมง
ห่างจากศพไปนะคะที่ปลายเท้าของผู้ตาย
มีรองเท้ายางสีดำตกอยู่หนึ่งคู่
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในจุดที่พบศพ

ทีมข่าวสอบถามพระอธิการอัศดาวุฒิมหานาโม
เจ้าอาวาสวัดมาบยางพร
ท่านบอกว่าที่พบผู้ตายเนี่ยค่ะ

พระท่านบอกว่ามันมีรอยเหมือนกับรอยตะเกียกตะกาย
มีรอยเท้าน่าจะเป็นรอยเท้าของผู้ตาย
เหมือนกับเดินวนไปวนมาเดินไปเดินมาอยู่แถวแท้งน้ำอะค่ะ

พระท่านบอกว่าให้ลองสังเกตดูดีสิ

ผู้ตายมาในวัดได้ยังไง

ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าท่านไม่รู้นะ
เพราะกุฏิพระจะอยู่หลังหอระคัง
อยู่คนละฝั่งกับแท้งน้ำที่เป็นจุดที่พบศพอะค่ะ

ก็เลยไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ในวัดมีกล้องวงจรปิดหกตัวค่ะ
แต่กล้องทุกตัวติดตั้งไว้สำหรับ
จับภาพทางเดินที่หอระคัง
ตู้บริจาคเงินในอุโบสถนะคะ
ก็เลยไม่รู้เลยจริงว่าศพนี้
มาอยู่ในวัดได้ยังไงเข้ามาอยู่ในวัดในช่วงเวลาไหน
แต่เมื่อคืนค่ะช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่ง
พระท่านบอกว่าได้ยินเสียงหมาในวัดน่ะนะเห่าเสียงดังมาก
ครับแต่ก็ไม่ได้ออกมาดูเพราะว่ามันดึกแล้วอะนะคะ
ไม่ได้ยินเสียงคนไม่ได้ยินเสียงการทำร้ายกัน
ตอนเช้านี่แหละพระลูกวัดออกบินทบาทถึงพบศพค่ะ
ปกติแล้ววัดก็จะมีเวลาเปิดปิดประตูนะคะ
คือตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงทุ่มครึ่งเปิดปิดแค่ช่วงเวลานี้
ดังนั้นถ้าคนภายนอกจะเข้ามาอาจจะต้องมุดรั้วตามภาพกราฟิกเมื่อสักครู่
ถ้ามุดรั้วเนี่ยเป็นไปได้มันจะมีช่องรั้วด้านล่าง
กว้างประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตรนะคะพอจะมุดได้
คาดว่าน่าจะมีการมุดเข้าไปอะค่ะเพราะก่อนหน้านี้เคยมีคนเร่ร่อน
รั้วไปนอนหลบฝนอยู่ในวัดเนี่ยนะคะจะมีช่องว่างด้านล่างแบบนี้
ทีมข่าวลองมุดดูค่ะ ลองมุดดูว่ามุดได้หรือเปล่า
นี่นะลองดูนะคะ ทีมข่าวของเราก็ ว่าได้ไหม คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ก็ไม่ได้ผอมบาง ตัวใหญ่ตัวใหญ่มุดได้นะคะ ตัวใหญ่ฮะ
มุดได้มุดได้ ก็ทางทางรอดก็รอดได้อยู่นะฮะ อืม ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจคุณผู้ชมว่าผู้ตายเขาไปทะเลาะกับใครนอกวัดครับ
หรือไปถูกทำร้ายนอกวัดบาดเจ็บแล้วหนีเข้ามาในวัดมาเสียชีวิตในวัดหรืออะไร
คือได้แต่คาดเดาอะนะคะเพราะไม่รู้จริงๆว่าทำไมถึงพบศพอยู่ในวัดใกล้ๆกับแท้งน้ำ
ยังตรวจสอบไม่ไม่เห็นเลยว่าเขาเข้ามาในช่วงไหนมุมตรงนั้นเนี่ยจะเป็นมุมอับพอดีอับแสงเพราะว่ากลางคืนมันจะมืดคือจุดที่พระอยู่เนี่ยมันก็ห่างจากจุดเกิดเหตุมันก็เป็นร้อยเมตรเวลาตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่ว่า คือพระท่านก็พัก จำวัดแล้ว
ส่วนพระลูกวัดที่พบศพคนแรกค่ะพระครูเงินสิริมังคโลบอกว่าตีห้าครึ่งเดินไปเปิดประตูรั้ววัดเดินผ่านแท้งน้ำ
ตอนนั้นมองไม่เห็นค่ะเพราะว่าทางเดินมันมืดนะคะแต่ว่าได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วหมาเนี่ยนะวิ่งไปยืนตรงแท้งน้ำ
ก็เลยเดินตามไปดูปรากฏว่าศพอยู่ตรงนั้นเลยตรงที่หมาวิ่งไปอะค่ะ
หมาในวัดเนี่ยมันเห่าอีก เห่าเห่านี่มันเห่ามันก็โชคใส่เลย เออแล้วก็
เปิดประตูลงมาเสร็จมาเปิดน้ำปั๊บแล้วก็เดินเข้าไปดู
อ้าวทำไมมีคนนอน มีคนนอนแล้วก็นี่เดินเข้าไปใกล้อีกตายแล้วนี่ว่ะ
เคยเห็นหน้าค่าตาไม่เคยเห็นเลยมันเคยมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามานอนในสาราพักศพ เออไม่ อันนี้คือในอดีต
เมื่อวันก่อนเองคนพูดให้ฟังด้วยเมื่อวานผมมานอนที่นี่
นะหลวงพี่เห็นป่ะเอ้าทำไมมานอนไม่ได้หมาไม่เห่า
แล้วเข้ามาทางไหน ก็เข้ามาทางไหนอะมันบอกว่ารอดเอา
ทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ติดกับวัดค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขารู้จักกับพี่ชายของผู้ตายด้วยนะคะครับ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอ่า
สามวันก่อนผู้ตายกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าตกงาน ก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะ
ที่ผู้ตายจะไปมีเรื่องบาดหมางทะเลาะอะไรกับใครในพื้นที่ภาพซ้ายมือคือภาพของผู้ตายนะคะ
แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่ามันน่าจะมีอยู่สองประเด็น
เป็นไปได้ว่า ก็คือผู้ตายเนี่ยถูกทำร้ายแต่ก็อาจจะฆ่าตัวตายสองอย่างเนี่ยค่ะ
แต่ไม่ฟันทงนะคะยังไงก็ต้องรอผลการชนะสูตรจากเจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการดีกว่า
แต่ทีนี้ว่าเพื่อนชวนไปทำงานที่สมุทรประการเออก็ไปแล้วก็เหมือนกับว่า
จะกลับมาได้สองวันสามวันแต่เวลาเราไปเที่ยวหาเราจะไปหาบ่อยอยู่
ไปเรื่อยอยู่ไปอย่างเงี้ยเราน้องก็จะอยู่อีกห้องนึงซักผ้า
ทำกับข้าวอยู่กับพี่ชายสองคนเพราะว่าตอนนี้แม่แม่ไปอยู่บ้าน
แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้จะมีญาติมาอยู่ด้วยอีกก็ไม่น่าจะมีปัญหา
โรคซึมเศร้านะคู่อลิอันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่รู้อะ
เพราะว่าไม่นะตั้งแต่อยู่บ้านก็ไม่มีข่าวเกเล
เด็กบ้านนี้ไม่น่าจะมีปัญหากับใครเพราะว่าไม่ค่อยชอบเที่ยวผับ
ไม่มีแก๊งใหญ่นะเท่าที่ดูส่วนมากที่เขาอยู่กัน
เขาก็จะอยู่กันเครือญาติ คุณผู้ชมคะมีเยาวชนอายุสิบแปดปีค่ะ
มาติดต่อที่สพปลวกแดงค่ะบอกว่าเป็นหลานของผู้ตาย
อยู่บ้านเดียวกันในอำเภอปลวกแดงห่างจากวัดที่เกิดเหตุไปสักประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ซึ่งก็ให้ข้อมูลว่าน้าชายเนี่ยมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
เลิกกับภรรยาได้สามเดือนมีอาการซึมเศร้าชอบดื่มเหล้าคนเดียวเป็นประจำ
น้าเคยมาที่วัดนี้ค่ะก็เคยถามน้านะน้าก็บอกว่าก็อยากมาที่วัด
ก็เลยคาดว่าครั้งนี้น้าคงเดินมาปีนขึ้นไปบนแท้งน้ำของวัดในช่วงกลางคืน
แล้วกระโดดลงมาค่ะ คาดว่าน่าจะกระโดดลงมาเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตายค่ะ โอ้โห
แล้วปัญหาส่วนตัวเขามีอะไรบ้างอะ
ไม่ทราบครับมีแต่ ล่าสุดก็เลิกกับแฟนนะครับ

แล้วเราติดใจในในที่การตายของเขาไหม?

เขาเดินไปวัดมา ไม่ใช่ครั้งเดียว เดินมาหลายรอบแล้ว อืม
เขาโทรไปบอกแม่ว่าเขาเดินไปวัดไม่รู้สึกตัวพอรู้สึกตัวก็ อยู่วัดแล้วครับ
ครั้งที่ตายก็ครั้งที่สองแล้วครับ อืม
ครั้งที่สองที่ไป เราเชื่อว่าเขากระโดด

จากบาดแผล เป็นฆ่าตัวตาย

ผู้ตายพื้นเพลเป็นชาวจังหวัดน้องบัวลำพูนะคะ
ของผู้ตายก็เพิ่งจะรู้ข่าวก็อยู่ระหว่างเดินทางไปรับศพลูกชาย
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะแต่ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เมืองต้นคาดว่าเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตาย